ยิ่งใหญ่สมราคาคุยจริงครับ

เข้าพักรวมไทยสร้างชาติ
ถ้าจะแยกแยะระหว่างเนื้อข่าว
ออกมาเป็นบรรยากาศและก็เนื้อหา
บรรยากาศเนี่ยมันยิ่งใหญ่อย่างที่ว่า คือหนึ่งยิ่งใหญ่โดยตัวสถานที่ เพราะว่ามันยิ่ง
คือศูนย์การประชุมศิริกิจ
ซึ่งยังไม่มีพักการเมืองไหนไปใช้บริการ
ในกิจกรรมเปิดตัวแบบนี้มาก่อน
อาจจะเป็นเพราะว่าราคาแพง
พักการเมืองอื่นอาจจะมองว่าสู้ไม่ไหว
ถึงสู้ไหวก็สิ้นเปลืองโดยใช้เหตุ
สองยิ่งใหญ่ด้วยการเตรียมการและจัดตั้ง

ใช้รถบัสขนคนมาจากต่างจังหวัดหลายร้อยคัน

นายกก็ปลื้มใจว่าถ้ารู้ว่ามีคนรักมากอย่างนี้

ยิ่งใหญ่ด้วยการโชว์ตัวของนักการเมือง
ทั้งที่เป็นนักการเมืองที่เป็นขาใหญ่อยู่ในปัจจุบัน

ความยิ่งใหญ่ของรูปแบบ
ด้วยภาพที่สร้างและจัดตั้งขึ้นมาแบบนี้
มันจะส่งผลไปถึง
เป็นคะแนนและความนิยม

มันจะเป็นดอกไม้ไฟที่วูบวาบขึ้นมากลางท้องฟ้า

หรือมันจะยังฉายโชนเป็นดาวเริก

ผมเนี่ยนึกถึงในอดีต
ถ้าท่านผู้ชมจำได้เมื่อสามสิบสี่สี่สิบปีก่อนเนี่ย
ในวงการฉายหนังกลางแปลง

เขาชื่อว่าแอดเทวดา
เขาสร้างจุดเด่นด้วยการลงทุน
ทำจอหนังเป็นจอขนาดใหญ่ยักษ์ขึ้นมา

เพื่อใช้ในการฉายหนังกลางแปลง
กั้นรั้วเก็บเงินสู้กับคนอื่นเขา
โอ้โหแรกแรกคนก็ตื่นเต้น
กับความใหญ่ของจอเพราะไม่เคยเห็นมาก่อน

แต่ว่าพอนานไปนานไปเนี่ย
ความนิยมของคนก็เสื่อมลง
และจนต้องเลิกไปในที่สุด
เพราะคนเขาพิจารณาว่า
เนื้อหาของหนังเนี่ยเป็นยังไง

ไม่ได้ตัดสินใจซื้อตัวเพราะจอใหญ่จอเล็กซะแล้ว
เนื้อหาสำคัญกว่ารูปแบบว่าอย่างนั้นเถอะ
นี่ยกเอาเรื่องหนังกลางแปลงจอใหญ่มาเปรียบเทียบ

ปัจจัยที่จะได้รับความนิยม
ได้หรือไม่ได้คะแนนอยู่ตรงเนื้อหา

คนยังเชียร์ให้เป็นนายกต่อ
มีอยู่มากแค่ไหนน้อยแค่ไหน
ถ้าคนเขาไม่เอาแล้วเนี่ย
ความยิ่งใหญ่ของงานเมื่อวานเนี่ย
มันไม่ใช่ปัจจัยให้เขาเปลี่ยนใจที่จะมาลงคะแนนให้เลือกผลเอกประยุทธ์
แต่ถ้าเขายังอยากให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อ
ถึงจะจัดงานเปิดตัวเรียบง่ายจัดกันที่พัก

ฉะนั้นพูดง่ายก็คือความรู้สึกลึกภายในใจคนเนี่ย
คือตัวกำหนดความนิยมตัวกำหนดคะแนนอยู่แล้ว
ความยิ่งใหญ่ของงานเนี่ยเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกครับ
งานเล็กงานใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ทีนี้ถ้าพิจารณาจากเนื้อหาคำปลาใสของพลเอกประยุทธ์

ซอฟต์ดูนุ่มนวลดูเป็นคนกันเอง

มันมีช็อตหนึ่งเมื่อวานที่เป็นข่าวแล้วก็ไม่ค่อยมีคนนึกถึงมาก
ไม่คนสนใจมากคือเหตุการณ์ที่คุณชูวิทย์
ปักหลักรอพบนายกเพื่อจะได้คุยกันเรื่องคดีของไอ้ตู้เห่า
เพื่อถามนายกว่านายกรู้หรือเปล่า ว่ารถเช่าสี่ห้าร้อยคันที่ทำธุรกิจ
ไอ้ตู้เห่าเนี่ย มีหลานท่านไปทำธุรกิจ เช่ารถให้กับนายตู้ห่าว
หลานนายกก็คือลูกชายของพลเอกปรีชา คุณชูวิทย์ยืนอยู่พักใหญ่
นายกก็ให้คนมาเชิญตัวคุณชูวิทย์ไปพบ ในห้องห้องหนึ่ง เพื่อรับฟัง
สิ่งที่คุณชูวิทย์จะบอก เพื่อตอบคำถามที่คุณชูวิทย์แคลงใจ
ถ้าสรุปตามที่คุณชูวิทย์ออกมาบอกนักข่าว คือหนึ่ง
นายกไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนว่าหลานไปทำอะไรอย่างที่เกี่ยวข้องกับนายตู้เห่า
สองพอรู้เรื่องแล้วเนี่ย บอกว่าจะดูเรื่องนี้ให้
แต่การเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อจะทำอะไรสั่งการอะไรก็ต้องมีขั้นมีตอน
ซึ่งคุณชูวิทย์มาบอกกับนักข่าวว่าเขาเข้าใจนายกรัฐมนตรี
และพอใจท่าทีของนายกมาก นี่ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของการปรับตัว
ปรับใจปรับทัศนคติของคนที่จะดูเดินเข้าสู่สนามการแข่งขันทางการเมือง
ซึ่งไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้มาก่อน ถ้าไม่ใช่วันที่ตัดใจสินใจเดินเข้าสู่สนามการเมือง
ผมว่าคงยากที่จะนายกจะให้มาเชิญคุณชูวิทย์ไปพบ
ฉะนั้นภาพช็อตนี้ได้คะแนนครับ ถ้าเป็นมวยสมัครเล่นเรียกว่าคะแนนขึ้น
ชกแล้วคะแนนขึ้น สองเรื่องการยอมรับกับกฎเกณฑ์กติกา
เช่นเมื่อวานนี้ที่หนังสือพิมพ์รายงานว่าท่านเอารถหลวงไปเปลี่ยนที่บ้าน
จากบ้านมาก็ใช้รถส่วนตัว ไม่มีรอปภนำหน้าตามหลัง
ซึ่งก็แปลว่านายกยอมรับกติกาและปรับตัวปรับมาตรการ
แล้วจากนี้ไปนายกก็จะต้องถูกโฟกัสถูกส่องสปอร์ตไลท์
ในการเดินงานการเมืองต่อไปอีก
เพราะคำสองคำที่ต้องระวังมากก็คือยุติธรรมและเอาเปรียบ
ถ้ายุติธรรมแล้วไม่เอาเปรียบ มันจะเป็นผลดีกับนายก
และพักที่นายกสังกัด แต่ว่าถ้าไม่ยุติธรรมและเอาเปรียบ
ก็จะเป็นผลเสียโดยปริยาย จะไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชน
ประวัติศาสตร์การเลือกตั้ง สอนให้เรารู้ว่าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งสกปรก
ผลที่ตามมาคือมันจะยุ่งเหยิงวุ่นวาย ไม่เป็นที่ยอมรับ
นำไปสู่วิกฤตมาแล้วหลายครั้ง ถูกประกาศให้การเลือกตั้งเป็นโมคะก็มี
ฉะนั้นยุติธรรมกับการเอาเปรียบหรือไม่เอาเปรียบ
ยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม จำเป็นอย่างยิ่งเมื่อนายกลงมาสู่สนามการเลือกตั้งเอง
ปิดท้ายก็ขอเอาวาทะบางช่วงของบางประโยคของนายกมาถ่ายทอดหน่อย
ท่านบอกว่าที่มาวันนี้ไม่ได้อยากมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่อยากรับผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้มาเพราะอยากอยู่ต่อแต่อยากพูดกับทุกคนว่า
ไทยต้องไปต่อบนพื้นฐานความมีศักยภาพความมั่นคง
แล้วก็มาปิดท้ายว่า จริงแล้วเนี่ย คิดมาหลายวันหลายเดือนว่า
จะไปตรงไหนดี กลับไปบ้านนอนเลยดีกว่าไหม
แต่ก็คิดแล้วจะนอนหลับหรือไม่
ขอฝากหัวใจน้อยน้อยไว้ด้วยและขอสัญญายืนยันว่า
จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อชาติศาสนาพระประชาชน
สิ่งสำคัญที่สุดประเทศไทยต้องไปต่อ
วันนี้นอนหลับแล้ว นอนไม่หลับมาหลายวันแล้วตัดสินใจไม่ได้
แต่วันนี้นอนหลับแล้วนี่
อันนี้ประโยคพวกนี้เป็นภาษาการเมืองทั้งนั้น
ก็ขอยินดีกับการเคารพและศรัทธาในระบบ
สำหรับนายกรัฐมนตรีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ